พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายข้าวจี่เขาก็บอกก็เครียดเหมือนกัน

เพราะว่าไข่เป็ดไข่ไก่ก็ขึ้นเหมือนกันครับ

คนขายข้าวจี่ก็เดือดร้อนดิ

โอ้โหบอกเลยนะปีใหม่มาก็ขึ้นเลย
ไข่ไก่ขึ้นแล้วก็ต้องเดือดร้อนใช่ไหม

ขึ้นทั้งร่องไม่ว่าจะหันไป
ไข่อะไรจนทุกวันนี้แม่ค้าบอกต้องหันไปใช้ไข่ตุ๊กแก่

หน้าโรงพยาบาลขอนแก่นเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ

เล่าให้ฟังว่าหลังจากไข่ไก่มันปรับราคาสูงขึ้นใช่ไหมล่ะก็ของเธอน่ะเธอบอกได้
รับผลกระทบแผงหนึ่งขึ้นอีกประมาณสักหก
บาทได้อะทางแม่ค้าก็ต้องหันไปใช้ไข่เป็ดแต่ไข่เป็ด
ก็ดันแพงขึ้นอีกปรับแพงขึ้นเธอบอกโอ้โหไม่ไหวเลยตอนนี้
ต้นทุนมันสูงขึ้นแล้วทำยังไงดีล่ะเธอบอกเธอก็ยังกล้ำกลืนฝืนทน
สู้ต่อนะไม่ขายในราคาที่แพงขึ้นแต่ทำของออกมามากขึ้น
ให้พออยู่ได้แล้วถามหน่อยสิขายก้อนเท่าไหร่ถ้าบอกขายราคาก้อนเท่าเดิม
เท่าไหร่ สี่ห้าบาท ห้าบาท
ยังยอมอยู่ที่ห้าบาทนะ ก็ไม่ได้แพงนะผมว่า โอ้ราคาถูกนะ
แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งพี่แกจะขึ้นราคาผมว่า
ผู้บริโภคผู้บริโภคน่าจะเข้าใจและยอมรับได้
ไปดูเรื่องนี้กันนะครับเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยราคาไข่เป็ดเบอร์ศูนย์เนี่ย
อยู่ที่แผงละ๑๔๐จากเดิมขายเพียงแผงละ๑๒๐บาท
ก็เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงเช่นเดียวกับไข่
ไก่อันนี้ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปถามไปพูดคุยกับพ่อค้าที่ขายไข่เป็ดไข่ไก่
ไปเจอกับคุณอรุโนไทยวรปัญญาตระกูลอายุหกสิบสองปี
เป็นพ่อค้าขายไข่ในตลาดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นนั่นแหละ
เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองปรับราคาตั้งแต่วันที่หกมกราคมที่ผ่านมาแล้ว
ช่วงปีใหม่นั่นแหละลูกค้าก็มาซื้อนะก็ยังมาซื้อตามปกติ
ส่วนใหญ่เป็นเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่ที่ว่าอะไรก็คือ
คนที่เขามาซื้อไปประกอบอาหารในโรงเรียน
แบบนี้ต้องซื้ออยู่แล้วไงเด็กน้องหนูเขารอทานอาหารกลางวันใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องซื้อไปในจำนวนเท่าเดิมแต่ราคาแพงกว่าเดิมเท่านั้นเอง
แล้วเขาบอกว่าเหตุผลนะที่ได้ยินมาจากฟาร์ม
ที่ว่าทำไมไข่มันถึงแพงเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงผัดเปลี่ยน
เปลี่ยนผ่านเปลี่ยนผ่านอะไรเปลี่ยนผ่านแม่ไก่
แม่ไก่อายุเยอะแล้วไงก็เลยต้องปลดระวังเป็นช่วงปลดเกษียณ
เกษียณแม่ไก่ที่มีอายุเยอะเพื่อไปรับตุดจีน
มันเป็นวงจรวัฒจักรเขานะ แล้วเตรียมที่จะให้แม่ไก่รุ่นใหม่เนี่ย ค่ะ
เข้ามาทับรับหน้าที่ต่อก็เลยทำให้เกิดช่วงที่เป็นช่องว่าง
พอจำนวนไข่มันน้อยลงราคาในช่วงนี้มันก็เลยปรับสูงขึ้น
เป็นไก่เป็นผลรุ่นใหม่ให้ออกผลผลิตให้เยอะขึ้น
เป็นช่วงที่ไก่สาวกำลังเตรียมตัวฟักไข่ออกมา
ส่วนแม่ไก่ที่อายุเยอะแล้วก็เตรียมไปรับตุดจีน
ใช่ค่ะแล้วไก่แบบเลี้ยงเพื่อเอาไข่เนี่ยก็คือเลี้ยงเพื่อเอาไข่จริงนะ
ไม่กินเนื้อด้วยเหมือนกันยังไงให้กำลังใจทุกคนแล้วกันนะคะ